อีกเหตุใหญ่เหตุหนึ่งนะครับก็คือการสังหารโหด
ฆ่าปาดคอครูมวยค่ายดังเสียชีวิตข้างรถเก๋ง
เลือดนี่อาบเต็มไปหมดเลยนะฮะ
ปรากฏว่าตำรวจออกหมายจับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วนะครับ

ผู้หญิงคนนี้สารภาพว่าเป็นคนฆ่าทำคนเดียวไม่มีใครเกี่ยวข้อง
แต่ถามว่าตำรวจปักใจเชื่อไหมยังยังไม่ปักใจเชื่อนะฮะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบแล้วก็มีการสอบปากคำอย่างเข้มข้นต่อนะฮะ
จากกรณีของนายวิชาญมะลิทองหรือว่าแดงครูสอนมวย
แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายมวยชื่อดังย่านบางนาเนี่ย
ถูกฆ่าปาดคอจนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ตำรวจก็ขอหมายสารในการอนุมัติออกหมายจับนางสาวพลอยไพริน
คุณานุกรกุลอายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับผู้ตาย
แล้วก็เชื่อว่าเป็นมือฆ่าแล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวนางสาวพลอยไพรินได้
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ถูกนำตัวมาสอบปากคำ
ยังสนประเวทยาวจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาพันธ์ตำรวจโทชรินอิ่มเอม
รองภูมิกับการสอบสวนสนประเวทได้เปิดเผย
ว่าจากการสอบปากคำนางสาวพลอยไพลินเจ้าตัวเนี่ยให้การภาคเศษ
โดยยอมรับว่าก่อเหตุจริงแต่อ้างว่าที่ทำไปเพื่อป้องกันตัว
เนื่องจากต้องการที่จะขอห่างจากผู้ตาย
ส่วนรายละเอียดอื่นเช่นกระทำเพียงคนเดียวหรือไม่
ใครเป็นผู้นัดแนะให้มาเจอยังจุดเกิดเหตุ
รวมถึงเรื่องของอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนั้นนะครับ
นางสาวไพรินเป็นผู้นำติดตัวไปเพื่อหวังก่อเหตุหรือไม่
อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการสอบปากคำอย่างเข้มข้นแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียด
เกี่ยวกับหลักฐานจากแชทในโทรศัพท์ของคนทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เบื้องต้นนะฮะก็ตำรวจบอกว่า พอสอบปากคำไปมา
เชื่อว่านางสาวพลอยไพรินก่อเหตุเพียงคนเดียว
แต่ระหว่างนี้ก็จะมีการสืบสวนขยายผลควบคู่กันไปด้วยว่า
จะมีบุคคลที่สามร่วมกระทำความผิดในครั้งนี้หรือไม่นะครับ
รวมถึงขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนายโอ๊ต
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของนางสาวพลอยไพรินมาสอบปากคำถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่โดยหากพบความเชื่อมโยงนะครับ
ก็จะนำตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ส่วนคดีเก่าคือคดีเก่าที่นายวิชาญผู้เสียชีวิตเนี่ย
เคยถูกทำร้ายมาแล้วนะครับ
เคยมาลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนประเวทในช่วงกลางปีหกสาม
จากการที่เขาถูกอุ้มรุมทำร้ายนั้นนะฮะ
แนวทางการสืบสวนพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุฆ่าปาดคอในครั้งนี้นะคุณนะ
แต่ผู้กระทำความผิดจะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกับนางสาวพลอยไพรินหรือไม่นั้น
อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลครับ
ผู้ต้องหานะครับ ให้การ กระทำผิดจริงนะครับ
แต่อ้างป้องกันเหตุนะครับเพราะฉะนั้นก็ ภาษากฎหมายคือปฏิเสธนะครับ
ปฏิเสธเพราะว่า ยืนยันว่าไอ้ข้อที่จริงที่ที่เกิดเหตุเขาทำจริง
แต่ว่า อ้างเหตุป้องกันนะครับซึ่งรายละเอียดอาจจะต้องอยู่ในสำนวนสอบสวนนะครับ
ที่ว่าป้องกันนี่คือยังไงครับมีความพยายาม
ก็คืออาจจะมีการพยายาม กระทำอะไรสักอย่างนะ
แต่ว่าตอนนี้ขอขอขอขอไม่บอกนะฮะเพราะว่าอยู่ในสำนวนนะครับ
นี่มันก็เป็นคดีเก่านะฮะว่าถูกรุมทำร้าย
แล้วก็มีการแจ้งความไว้ที่สนอุดมศุกร์แล้วก็สนประเวศนะครับ
ก็มีทั้งคดีในปีหกสามและคดีในปีหกหนึ่งด้วยนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องเอามาตรวจสอบดูว่าคนที่เกี่ยวพันธุ์ทั้งหมด
กับการทำร้ายร่างกายของผู้ตายเมื่อสองครั้งก่อนเนี่ย
มันเกี่ยวพันกับการตายของผู้ตายในครั้งนี้ไหม
ใช่แล้วก็ต้องดูด้วยเพราะว่าแฟนของนางสาวพลอยไพลิน
เพราะว่าข่าวออกมาตอนแรกก็คือหลังจากที่เธอก่อเหตุแล้ว
แฟนนุ่มมารับเธอออกไปจากจุดตรงนี้
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า
ใช่นะครับส่วนมูลเหตุจูงใจนะฮะตำรวจก็บอกว่า
ว่ามาจากเรื่องชู้สาวเป็นอันดับต้นเลยฮะ

แต่ตำรวจไม่ตัดประเด็นใดทิ้งทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนการนอนห้องขังคืนแรกของนางสาวพลอยไพรินนะฮะ
ทางด้านของสิบเวรหน้าห้องคุมขังสนประเวทก็เปิดเผย
ว่านางสาวพลอยไพรินมีอาการอ่อนเพลียจากการถูกสอบปากคำ
เพราะเมื่อคืนสอบปากคำถึงดึกดื่นเลย

ต้องร้องขอให้ครอบครัวก็คือแม่และก็น้องสาวเดินทางมาเยี่ยม
กระทั่งแม่และน้องสาวเดินทางมาเยี่ยมนางสาวพลอยไพรินในช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมา
ทั้งสามคนได้มีการพูดคุยกันนะครับถึงการให้ปากคำกับตำรวจ
มีการเตรียมหลักทรัพย์แล้วก็เตรียมทนายความสำหรับการต่อสู้คดี
หลังเข้าเยี่ยมแล้วนะครับแม่และน้องสาวของนางสาวพลอยไพริน
ก็เดินทางกลับทันทีโดยไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดกับสื่อ
ที่มารอทำข่าวในคดีอุกชกันนี้นะครับ
ทั้งนี้คดีดังกล่าวตำรวจสนประเวทระบุว่า
จะมีการนำตัวนางสาวพลอยไพริน
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพในช่วงบ่ายโมงตรงของวันนี้

นี่เที่ยงห้าสิบห้าใช่ไหมอีกสักห้านาทีเนี่ยนะครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของนางสาวพลอยไพริน
เจ้าตัวนั้นจะยินยอมไปทำแผนหรือไม่

ก็อาจจะต้องยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสาภาพครั้งนี้
เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ

ทางฝั่งญาติพี่น้องของนายวิชาญผู้เสียชีวิตนะครับ
ญาติพี่น้องก็นำร่างของนายวิชา

ที่บ้านในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นวันแรกนะครับ

ซึ่งภาพที่เตือนใจผู้ที่มาร่วมงานก็คือ
ลูกชายของผู้ตายนะคุณนะ ตัวน้อยนิดเดียว

ได้ชี้รูปพ่อที่นำมาตั้งที่หน้าศพนะครับ
แล้วก็ชี้รูปเล่นทำเอาสาวที่อุ้มหลานร้องไห้น้ำตาคลอเลย
คุณอาที่อุ้มหลานร้องไห้น้ำตาคลอเลยนะ

ถูกต้องแล้วก็ผู้ตายเนี่ยคือมีภรรยามีลูกด้วยกันนะคะ
ฝั่งภรรยาของผู้ตายก็ให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลเหมือนกัน
คือเขาไม่รู้ว่าสามีไปมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า
เพราะว่าทุกวันนี้แยกกันอยู่คนละที่
ตัวสามีก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
แต่ก็จะนัดกันกลับบ้านไปหาลูกอยู่บ่อยค่ะ
ใช่นะครับทีนี้ฮะทางแม่ของผู้ตายนะครับ

เปิดเผยบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้ว
ลูกชายเคยถูกทำร้ายนะฮะ
คนขับรถชนจนสลบแล้วก็ถอยจะเหยียบซ้ำ
แต่พอดีมีวินมอเตอร์ไซค์เข้ามาห้ามเลยรอดตายมาได้
นั่นก็เป็นคดีความอย่างที่บอกไปปีหกหนึ่งนะ
จากนั้นไม่นานก็มีคนร้ายจะมาทำร้ายผู้ตายอีกนะครับ
ก็ทำทีทำท่ามาให้ผู้ตายไปสอนซ้อมมวยแล้วก็รุมทำร้าย
แต่ก็รอดชีวิตมาได้อันนั้นก็ของปีหกสามนะ ใช่ค่ะ
มาถึงครั้งนี้คนร้ายลงมือฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนร้ายจิตใจทำด้วยอะไร
ทำไมถึงโหดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ
ซึ่งลูกชายของเธอจริงมีกำหนดจะบวชนะคุณนะ

คุณแม่บอกว่าไม่ใช่มีนาด้วยกุมภา
หรือยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้จะบวช
แล้วก็ที่บ้านที่ครอบครัวมีการเตรียมของ
มีการจ้างพวกเครื่องไฟเครื่องแห่กลางเต็นต์
จัดงานอุปสมบทให้กับลูกชาย
แล้วก็คุณแม่ก็บอกแล้วอีกอย่างหนึ่ง
ลูกชายก็มีลูกตัวน้อยอายุ๑ขวบ๓เดือน
ใช่ค่ะ แล้วดูสิคือกลายเป็นว่าของที่เตรียมจะจัดงานบวช แค่นั้นเอง
เต็นต์ต่างที่กางไว้ก็ต้องกลายมาเป็นจัดงานศพแทนนะ
แล้วคิดดูผ้าไตรยังอยู่ในรถคันที่เปื้อนเลือดอยู่เลย
ส่วนทางด้านของน้องสาวผู้ตายคือนางสาวอุทุมพรมะลิทองนะครับ
ก็ร่ำไห้นะฮะแล้วก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวบอกว่ารู้สึกตกใจมาก
เพราะตนมีกันสองพี่น้องเสียใจมาก
เพราะกำลังจะจัดเตรียมงานบวชให้พี่ชาย

พอรู้ว่าพี่ชายถูกฆ่าตอนนั้นช็อกแทบล้มทั้งยืน
คือมันเร็วเกินไปเธอก็รับไม่ไหวเหมือนกัน
นิสัยของพี่ชายปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเรื่องส่วนตัวนะ
กลับมาบ้านเขาก็จะเลี้ยงดูลูกตัวน้อย
ช่วยแม่ขายของไม่เคยคุยเรื่องทุกข์ใจให้คนในครอบครัวฟัง
แต่มีวันหนึ่งจู่พี่ชายก็มาดื่มเหล้าที่บ้าน
แล้วก็บอกกับน้องสาวคือบอกคุณอุทุมพรบอกว่า
พี่ไม่มีอะไรต้องห่วงนะอยาก
อยากให้น้องจัดงานบวชให้พี่หน่อยจัดให้พี่ได้ไหม
นี่แหละจึงเป็นที่มาของการเตรียมงานบวช ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
เพราะว่าตัวน้องสาวก็มาปรึกษาพ่อกับแม่ของผู้ตาย
บอกว่าพี่ชายอยากบวชงั้นเราจัดงานบวชให้เถอะ
คนในครอบครัวบอกว่าจะได้เกาะผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
แต่ปรากฏว่ามาเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ